คุณผู้ชมครับเรื่องราวของลุงวีหลังคล่อม

แน่นอนหลายคนก็สนใจอยากรู้

แล้วก็พยายามติดต่อหลายหน่วยงานเข้าไปช่วยเหลือ
แต่สุดท้ายมันกลายเป็นเรื่องกลับตลปัด

ถูกส่งกลับไปแล้วหลายต่อหลายครั้งเหมือนกัน

หลังจากที่มีการประสานขอความช่วยเหลือ
ไปยังเจ้าหน้าที่กระทรวงพัฒนาสังคม

สุดท้ายเรื่องราวของลุงวีหลังคล่อมก็ถึง
บางอ้อที่เราได้ได้รู้กันเพราะว่าลุงวีชื่อจริงคือนายโกมพอดี
เคยถูกจับมาแล้วสามครั้งนะครับนะฮะ
เรื่องของอาการป่วยอาการเจ็บอาการของหลังมันเกิดขึ้นจริง
แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามมาคือพฤติกรรมนะครับ
เพราะว่าล่าสุดที่โดนจับไปคือเดือนพฤศจิกายนปี๕๘
ก่อนที่จะโดนผลักดันกลับประเทศไปแต่ว่าลุงบีลุงวีเนี่ย
ลักลอบเข้ามาประเทศไทยอีกครั้งครั้งนี้เป็นการถูกจับครั้งที่สี่
ลุงวีและครอบครัวผิดกฎหมายหลักอยู่มีอยู่สองข้อคุณผู้ชม
อันนี้นอกเหนือจากเรื่องของอาการที่ผิดปกติทางด้านของหลังและกระดูกนะฮะ
คือหนึ่งลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายสองคือผิดในพรบขอทานครับนะฮะ
ระหว่างที่กำลังรอให้ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองไปรับตัวลุงวีเนี่ย
ภรรยาของลุงวีกับลูกนะฮะก็เดินทางกลับมาที่ห้องเช่าพอดีนะครับ
และเจ้าหน้าที่เองก็สอบถามข้อมูลเขาก็ยอมรับว่ามีการออกไปขอทานที่ตลาดใกล้ๆมาเนี่ยจริงๆ
ออกไปตั้งแต่ช่วงสี่โมงเย็นแล้วก็กลับมาตอนหนึ่งทุ่มนะฮะหมายถึงภรรยากับลูกนะฮะ
แล้วก็ระยะเวลาที่ออกไปในสามชั่วโมงได้เงินมา หนึ่งพัน กับเจ็ดบาท อันนี้ภรรยาเขาไปนะฮะ
ครอบครัวของลุงวีแต่ละคืนเนี่ยจะออกไปขอทานกันทั้งหมดสี่คนมีใครบ้าง
ลุงวีภรรยากับลูกที่อายุสิบเดือนแล้วก็มีอีกคนหนึ่งคือแม่ยาย
แต่ละคนจะแยกย้ายกันไปคนละตลาดคนละตลาดแบ่งพื้นที่กันไป
แต่ละคืนจะมีเงินเข้ามาที่บ้านไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทต่อคืนนะครับนะฮะ
ฉะนั้นรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาทต่อวันเพราะเขาแบ่งกันไป สามสี่ กลุ่ม
วันหนึ่งเขาจะมีเงินเข้าบ้านมาประมาณ ห้าพัน บาท และต่อเดือนรวมแล้วประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
รายได้ที่เขาหากันจากการไปขอเงินออกไปขอกันนะฮะเช่นเดียวกันกับชาวบ้านในพื้นที่บอกแบบนี้ว่า
ลุงวีเนี่ยมาอยู่นี่สิบปีแล้ว สิบปีแล้วทำอาชีพขอทานมาสิบปีทั้งบ้านก็ทำอาชีพนี้
แต่ละวันจะมีของกินกลับมาติดไม้ติดมือมาคนก็ให้มาซื้อเข้ามาเองบ้างฟังเสียงชาวบ้านครับ เราก็ไปพูดไม่ได้แล้วก็อาชีพใครอาชีพมันเนาะ เราเองก็ยังลำบาก
ในมุมแม่สงสารไหม เขากินดีกับเรา เวลาเขากินน่ะโหสุดยอดเรายังไม่มีปัญญาซื้อเลย หรอ อืม เห็นเขากินอะไรบ้างเช่น โอ้กุ้งโลแพงๆสี่ร้อยห้าร้อยก็ซื้อกินกัน เรายังไม่มีปัญญาเลย นั่งมองเขา อืมอืมอืม ครับ
เหรอ บ่อยไหมกินดีๆอย่างเงี้ย ก็ ก็บ่อยนะ
เดือนละเป็นแสนนะครับตำรวจก็เลยต้องคุมตัวลุงวีกับครอบครัวไปที่สภ.เมืองชลบุรีไปลงบันทึกประจำวันแล้วก็ส่งให้ตม.เพื่อผลักดันกลับประเทศต่อไป
แต่ว่าในส่วนของแม่ยายเขาตรวจสอบแล้วมีเอกสารอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ขณะที่กันจอมพลังเปิดใจกับข่าวเรื่องนี้บอกว่าตอนแรกเนี่ยตอนแรกจะช่วยนะเดี๋ยวจะประสานพมไปช่วย
แต่สุดท้ายต้องส่งกลับประเทศ ต้องประสานตมส่งกลับประเทศ
กลายเป็นเรื่องอื่นไปเลย อ่ากลายเป็นเรื่องอื่นนะฮะ
แล้วกันจอมพลังก็ยังมีการโพสต์อัปเดตความคืบหน้าเรื่องนี้ว่า
จากที่เคยโพสต์เรื่องของลุงวินแล้วก็ประสานคนใจบุญไปช่วยเอาข้าวของไปให้ต่าง
สุดท้ายพบว่ากลายเป็นเรื่องของการทำผิดกฎหมายมีรายได้เป็นแสนเนี่ยนะครับ
แล้วก็มีการเอาเด็กอายุสิบเดือนมานั่งขอทานเรื่องมันแดงขึ้นมาสุดท้ายเนี่ยต้องส่งตัวกลับไปตอนนี้ลง
ถูกจับแล้วก็ดำเนินคดียก
ท่านบอกว่าเอ๊ะแล้วหลังโก่งแบบนี้แกแกมาขอทานแบบนี้มันผิดด้วยเหรอ

การมีลูกมีเมียแล้วก็การบาดเจ็บของหลังเนี่ยมันไม่ผิด
แต่ว่าการกระทำแบบนี้มันเข้าข่ายผิดกฎหมายอย่างที่บอกไปว่าสองข้อด้วยกัน
เรื่องของเข้าเมืองผิดกฎหมายแล้วก็เรื่องของพรบขอทานนะครับ